แต่ว่าไม่ใช่ชาวจีนอุ้มชาวจีนค่ะ

แต่พฤติการเหมือนกันเด๊ะเลยคืออุ้มชาวจีน
รีดไถเงินสกุลดิจิทัล

เหตุการณ์เกิดขึ้นนี่คือตั้งแต่สิบมีนาคมแล้วพี่อุ๋ย

เพิ่งเป็นข่าวโดนจับกันไปเป็นร้อยคน

นี่นี่คือชุดตำรวจเลยหรือเปล่าเนี่ย
ชายแต่งกายคล้ายตำรวจตอนแรกเขาก็ไม่แน่ใจไง
ทีแรกก็คิดว่าเออปลอมหรือเปล่าตำรวจปลอมหรือเปล่า

ผู้เสียหายเธอชื่อนามีนะคะเธอเป็นล่าม

ส่วนเพื่อนเธอเนี่ยชื่อนายฉี
คนนี้เป็นเพื่อนชายชาวจีน
ถูกตำรวจสี่คนอุ้มตัวไปรีดทรัพย์เป็นสกุลเงินดิจิทัลหกหมื่น
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าสิบมีนาคมในซอยประชาสงเคราะห์สองเขตดินแดง
ล่าสุดเช้าวันนี้ตำรวจสอนอดินแดงค่ะ
เอาเอกสารหลักฐานไปยื่นขออำนาจศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ออกหมายจับกลุ่มผู้ต้องหาซึ่งก็คือตำรวจนั่นแหละสี่นาย
คุยกับนางสาวนามีเธอบอกว่าเธอไปล่ามให้นายฉี

วันนั้นนายฉีเนี่ยให้เธอไปพบที่บ้านในซอยประชาสงเคราะห์สอง
เพราะจะให้ไปเป็นเพื่อนในการทำธุรกรรมต่ออายุหนังสือเดินทางและวีซ่า
ที่ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ
ก็มีเพื่อนชาวจีนของนายฉีค่ะ

พอไปถึงเนี่ยก็พบว่าอ้าวเอกสารที่เตรียมมาทำธุรกรรมมันไม่ครบ
ต้องวนกลับมาที่บ้านในศรีอีกรอบนึง
ไอ้รอบนี้แหละวนกลับมาปุ๊บเอ๊ะทำไมมีผู้ชายแต่งกายคล้ายตำรวจอยู่ห้าคน

แล้วปรากฏว่าชายกลุ่มนี้อุ้มทั้งนายฉีแล้วก็ตัวนางสาวนามีขึ้นรถไปคนละคัน
โดยเพื่อนในฉีเนี่ยขับตามประกบเป็นขบวนออกจากซอยรวมละสี่คันด้วยกัน
ทีนี้ระหว่างที่อยู่บนรถผู้ชายที่เป็นตำรวจก็ถาม
ถามนางสาวนามีบอกรู้จักกับนายฉีได้ยังไง
เธอก็บอกก็รู้จักมาหนึ่งปีในฐานะล่ามก็เป็นล่ามแปลภาษาให้ อ่า
ตำรวจบอกรู้ไหมว่าผู้ชายคนนี้ในฉีคนนี้ที่เธอรู้จักเนี่ย
เขามีความผิดฐานปลอมแปลงบัตรประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ย
คุณต้องจ่ายเงินสกุลดิจิทัลหกหมื่นยูเอสมาให้ผม
ยู เอส Digital เนี่ยคิดเป็นเงินไทยคือสองล้านกว่าบาท
กับการปล่อยตัวในฉี ในฉีก็เลยให้กลุ่มผู้ก่อเหตุ
คุยกับลูกชายที่อยู่ที่ประเทศจีนเลย แล้วสุดท้ายลูกโอนมาให้จริงๆ
แต่ลูกโอนมาให้ครึ่งเดียวคือสามหมื่นค่ะล้านกว่าบาท
หลังจากนั้น ผู้ก่อเหตุก็คือตำรวจก็ยอมปล่อยทั้งนายฉีแล้วก็นางสาวนามีกลับมาที่จุดเดิม
ทีนี้พอมันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเนี่ย
คุณนามีก็บอกว่าพยายามจะติดต่อผู้เสียหายไปเหมือนกันเพราะว่ามันมีการแจ้งความใช่ไหมคะ

ตอนนี้เธอเลยรู้สึกหวาดกลัวเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
แล้วก็ตอนแรกเธอไม่แน่ใจว่าใช่ตำรวจจริงไหม

ใจก็แอบคิดแหละว่าถ้าเป็นตำรวจจริงเขาจะมารีดไถประชาชนแบบนี้เหรอ

ทีนี้ปรากฏว่าตรวจสอบไปแล้วมันดันเป็นตำรวจจริงไงคะ
ตำรวจพอรู้เรื่องปุ๊บก็ไล่ตรวจสอบข้อมูลเลย

ฉีเนี่ยมีบัตรประชาชนคนไทยจริงนะคะ
ใช้ชื่อว่าสารสอายุห้าสิบห้าปีเป็นชาวสมุทรปราการ
ใช้บัตรนี้ทำธุรกรรมในไทยด้วย
ทีนี้ตำรวจเนี่ยบอกว่าต้องขยายผลตรวจสอบดู
ว่ามันคือการสวมบัตรประชาชนหรือเปล่า
ต้องไปดูว่านายสารสวัยห้าสิบห้าปีคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ไหม
และต้องไปขยายผลแน่นอนแหละว่าแล้วในฉีที่เป็นคนจีนเนี่ย
ทำบัตรประชาชนไทยมีบัตรประชาชนคนไทยได้ยังไง
ล่าสุดทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรงจุดเกิดเหตุนะคะ
ก็มีชาวบ้านเขามาเล่าให้ฟังว่าในฉีกับนามีอะ
อาศัยอยู่ที่ซอยประชาสงเคราะห์สองจริง
ปกติเห็นอยู่ด้วยกันตลอดเลยมีเพิ่งมาอาทิตย์หลังหลังนี่แหละ
ที่ไม่เห็นไม่เห็นอยู่ด้วยกันแล้ว เรื่องนี้ต้องถามบิ๊กโจ๊กเนาะว่า
โจ๊กก็เคลียร์เรื่องทุนจีนสีเทาด้วยใช่ไหมคะ ครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐหักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
จากการสืบสวนเนี่ย ผู้เกี่ยวข้องกับการอุ้มรีดทรัพย์เนี่ยมีห้าคน
ในจำนวนนี้มีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหนึ่ง สี่คน ยศสูงสุดคือพันตำรวจตรี
เรื่องต้นก็เชิญตัวทั้งสี่คนมาสอบปากคำแล้ว
อยู่ระหว่างศาลที่จะออกหมายจับฐานความผิดในข้อหาร่วมกันกักขังหน่วงเหนียว
ร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่น และเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา หนึ่งห้า
ส่วนผู้ร่วมก่อเหตุอีกคนนึงตอนนี้อยู่ระหว่างหลบหนีนะคะ
ยังไม่ยืนยันเหมือนกันว่าเป็นตำรวจหรือว่าไม่ได้เป็น
แต่ถ้าเป็นการดำเนินการทางวินัยผบตรพูดออกมาแค่สองคำสั้น ๆไล่ออกให้หมด ยังไงฮะ ตำรวจเหล่านี้นะต้องต้องต้องดำเนินคดีให้หมดนะครับนะจะได้หมดเสียทีนะครับนะเพราะว่าที่
แล้วนะครับก็ยังกล้าทำอีกเมื่อเมื่อกล้าทำก็ต้องดำเนินคดีนะครับนะก็ต้องบังคับใช้กฎหมายนะครับไล่ออกมันมีมาตรการอยู่แล้ว
ก็เดี๋ยวต้องดูท่านผบนิดหนึ่งนะครับนะแต่อย่างไรก็ตามผู้บัญชาเนี่ยจะจะจะถือว่าไม่รับผิดชอบคงไม่ได้
ทีนี้มีแหล่งข่าวระดับสูงของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเขาให้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะว่า
นายสารสหรือในฉีเนี่ยมีข้อมูลการเกิดในระบบแต่ไม่เคยทำบัตรประชาชนมาก่อน
เพิ่งจะมีการทำบัตรประชาชน ห้า เมษายน ปีที่แล้ว ที่สำนักงานทะเบียนบางบ่อค่ะที่สมุทรปราการ อืม
ซึ่งถามว่าผิดปกติไหมก็ผิดปกติแหละ ปกติเราทำบัตรประชาชนกัน สิบห้า ปีใช่ไหมคะ อายุอะ
คือเดี๋ยวนี้เจ็ดขวบก็ไปทำ เจ็ดปีก็ไปทำแล้ว ใช่เดี๋ยวนี้ทำได้แล้วเจ็ดขวบ
แต่อันนี้มันมันงงตรงที่ว่านี่หกสิบกว่าแล้วเพิ่งมาทำอะ แต่มีข้อมูลการเกิด มีข้อมูลการเกิดในระบบ
แล้วมาเกิดอะไรในระบบที่เมืองไทยแต่ไม่มีบัตรไม่มีอะไรเลยอย่าง งงไปหมดเลย
ทีนี้ตำรวจก็เลยสันนิษฐานว่าแบบนี้สวมข้อมูลหรือเปล่าและถ้าสวมข้อมูลจริงทำเองไม่ได้หรอก
ใช่ฮะ ถูกต้องครับ เจ้าหน้าที่รัฐก็ต้องช่วยเหลือใช่ไหมล่ะ ก็ต้องขยายผลนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเราเลยลองโทรไปคุยกับหนึ่งในตำรวจที่ถูกกล่าวหาคนนี้เป็นยศร้อยตำรวจโท ครับ
บอกเรื่องเป็นยังไงขอฟังหน่อย เขาบอกผมขอชี้แจงหน่อย เออ อะยังไง
ผมไม่ได้เรียกเงินตามที่ถูกกล่าวหาแต่ผมเป็นหนึ่งในชุดจับกลุ่มจริง
เขาใช้คำว่าชุดจับกลุ่มนะฝั่งผู้เสียหายเรียกว่าชุดอุ้มรีดไถ
แต่ตำรวจบอกว่าเขาเป็นหนึ่งในชุดจับกลุ่ม
วันนั้นเนี่ยเขาได้รับแจ้งมาว่ามีชายชาวจีนอยู่ในราชอาณาจักรเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ทีนี้พอตรวจสอบไปเนี่ยก็พบว่าเอ๊ะชาวจีนคนนี้เขามีบัตรประชาชนไทย
เขาก็เลยไม่ได้ดำเนินคดีแล้วก็ปล่อยตัวไป
ส่วนที่มีคำสั่งไล่ออกจากราชการเนี่ยถามว่ากังวลไหมผมก็กังวล
แต่ผมก็พร้อมจะสู้คดี ตอนนี้ก็ถูกผู้บังคับบัญชาคุมตัวอยู่ที่ต้นสังกัด
ค่ะ ทั้งชุดสี่คนตมที่โดนเนี่ยก็คือเป็นเป็นชุดจับกลุ่มหมดเลยไหมคะ
ครับ ไม่ไม่ไม่ได้จับไม่ได้ไม่ไม่ได้จับอันนี้ไม่ได้จับเพราะว่า ตรวจสอบแล้วว่ามันเป็นคนไทยแล้วก็ปล่อยไป
มันมีกล่าวอ้างว่าเราไปเรียกเงินเรียกอะไร
แสดงว่าไม่มีการรับเงินใช่ไหมคะ

อะ ทาง หนึ่งในชุดจับกุมที่เป็นยศร้อยตำรวจโทบอกไม่มีการรับเงินอะไรเลย
บอกพอพบว่ามีบัตรมีอะไรถูกต้องก็ปล่อยตัวไป

เขาโอนไปสามหมื่นแล้วเอาจริงค่ะไอ้สกุลเงินดิจิทัลเนี่ยนะมันตรวจสอบได้
ดูปุ๊บมันจะรู้เลยว่าโอนจริงไม่จริงแล้วปลายทางไปที่ไหน
อะนะคะเรื่องคดีตอนนี้อยู่ระหว่างขยายผลเพิ่มเติมนะคะหาผู้เกี่ยวข้อง
รวมถึงเขาบอกมีคนไทยคนหนึ่งเป็นคนชี้เป้าด้วย
ก็เดี๋ยวจะต้องรวบรวมข้อมูลให้กลุ่มให้กับตำรวจ
ข้อมูลของคนชี้เป้าข้อมูลของกลุ่มตำรวจที่ไปรีดไถเงินด้วย
ทีนี้ถามว่าแล้วทำไมจะต้องเป็นชายชาวจีนคนนี้ล่ะ
ก็เหมือนเคสอื่นเลยค่ะเพราะรู้ว่าเขามีเงิน
เออเขามีเงินไง ส่วนชายชาวจีนคนนี้เดี๋ยวยังไงก็ต้องเชิญตัวมาให้ปากคำ
แล้วก็ตรวจสอบด้วยว่าเข้าข่ายความผิดกฎหมายข้อหาไหนไหม
และตรงตามที่ตำรวจตมกล่าวอ้างหรือเปล่าว่า
ไม่ได้ไปอุ้มรีดแต่ไปจับกลุ่มเพราะว่าเขาอยู่ในราชอาณาจักรเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด